ถ้าเกิดว่าพระที่เป็นพระลูกวัดเนี่ยมีการทะเลาะกับพระด้วยกันเอง
ดื่มสุราข่มขู่จะฆ่าเจ้าอาวาส

ทีนี้ทั้งเจ้าอาวาสทั้งประชาชนเองก็ทนไม่ไหวนะคะ
มีการขับไล่พระลูกวัดออกจากวัดไป

นี่เป็นจังหวะที่พระที่เป็นต้นเหตุการณ์พิพาทเนี่ยเดินออกจากวัดไปนะคะ
เพราะว่าถูกเจ้าอาวาสร่วมกับชาวบ้านพากันนิมนต์ให้ออกจากวัด
มีประหลัดอำเภอเมืองอุดรธานีตัวแทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
ทหารมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสี่ กรรมการวัด
ประธานชุมชนดงวัดร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่วัดโยธานิมิตรที่ชุมชนดงวัดตำ
ลหมากแข้ง เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ พระที่ถูกนิมนต์ให้ออกจากวัดไปเนี่ยพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็คือพระเทวิน วชิรยาโน อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
พระลูกวัดที่มาขอจำพรรษา
ถ้าเกิดว่าเล่าย้อนไปก่อนหน้านี้หนึ่งเมษายน
ตอนที่วัดมีงานบุญประจำปี
พระรูปนี้มีอาการคล้ายกับเมาสุรา
แล้วก็ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสไปชกต่อยกับพระอีกสองรูป
พระทั้งสองรูปนั้นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีพระลูกวัดเนี่ยถ่ายคลิปได้ตอนที่เกิดเหตุ

เจ้าอาวาสก็เลยมีการเรียกมาสอบสวนนะคะ

ถ้าเกิดว่ายังมาวุ่นยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของตัวเอง รวมถึงกรรมการวัดประธานชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน ก็ถูกขู่ถูกอาฆาตเอาชีวิตเหมือนกันนะคะ
ให้มีการร้องเรียนเรื่องนี้ไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดอุดรธานีศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
หลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันสอบปากคำพระเทวิน
ยอมรับว่ามีเรื่องทะเลาะกับพระคู่กรณีจริง
แต่เป็นการทะเลาะวิวาสด้วยวาจา
ที่ประชุมก็เลยให้พระเทวินเนี่ยออกจากวัดไปโดยไม่มีเงื่อนไข
โดยต้นสังกัดตามหนังสือสุทธิของพระเทวินระบุเอาไว้นะคะ
สังกัดอยู่ที่วัดป่ามีชื่อแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอหนองวัวซอที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ